ยังตามความคืบหน้ากันต่อเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
กรณีคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ที่คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปถึงห้องไปฆ่าคุณยายกลางมุ้งเลยค่ะ
คุณยายนอนอยู่ในมุ้งแล้วก็ไปฆ่าคุณยายตาย
เอาทรัพย์สินของคุณยายไปนะคะมีทั้งเงินสดมีทั้งทองคำ
แล้วก็มีทั้งกระเป๋าสตางค์เอาไปหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าคนที่ก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี

ก่อนหน้านี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรก
ก็คือลูกชายคนเล็กของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแม่

แต่ลูกชายคนเล็กก่อนหน้านี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
บอกว่าตัวเองไม่ใช่คนฆ่าแม่แน่
ไม่กล้าแม้กระทั่งจะต่อว่าแม่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ก่อเหตุนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าสามกลุ่มค่ะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

สองก็คือญาติของผู้เสียชีวิต
สามก็คือคนงานที่ไปทำงานในระแวกนั้นนะคะ
ตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเขาเผาพริกเผาเกลือแช่งเลยนะ
ใช่ถึงขั้นทำพิธีเลยบอกว่าขอให้มีอันเป็นไปในสามวันเจ็ดวัน
ใช่ค่ะก็ตั้งใจว่าคนร้ายน่าจะมามอบตัว

พริกเกลือก็จะทำให้ปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างนี้
หวังว่าคนร้ายเนี่ยก็คงจะปวดแสบปวดร้อน
ได้รับผลกรรมที่ทำไว้ก็มามอบตัวเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
บ้านของคุณยายทองมาสำสมบูรณ์ชัยอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
ซึ่งครบกำหนดเจ็ดวันในพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
ญาติก็ช่วยกันเคลื่อนศพของคุณยายไปที่วัดทุ่งคอกในอำเภอสองพี่น้อง
เตรียมทำพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
ญาติญาติหลายคนวันนี้บอกว่าก็เริ่มทำใจได้
เมื่อวานนี้ญาติรวมตัวกันทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งคนร้าย

คนโบราณเขาเชื่อกันว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ย
คนร้ายจะอยู่ไม่เป็นสุขปวดแสบปวดร้อนนะคะก็น่าจะทนทุกข์ทรมานภายในสามวันเจ็ดวันจะต้องมามอบตัวแน่ๆน้องชายของผู้เสียชีวิตนายยืนยงตามีก็เล่าเรื่องความเชื่อของพิธีเผาพริกเผาเก
ให้ฟังนะคะว่าคนเท่าคนแก่แนะนำให้ทำพิธีนี้
หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลให้คนร้ายอยู่ไม่เป็นสุข
สุดท้ายต้องมามอบตัวแล้วก็มารับผิด
ไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใครก็ต้องมีอันเป็นไปตามคำสาปแช่งนี้ค่ะ
คนโตบอกว่าให้เอา เผาพริกเผาเกลือ
แล้วก็จะ ดวงวิญญาณของพี่เขาจะช่วยให้ได้จับผู้ร้ายได้ไวขึ้น
มันมีผลอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าสัมผัสได้
ก็มีญาติญาติก็ฝันเห็น แบบไปอยู่กับคนนั้นคนนี้
คนที่ตายไปแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับผมครับแค่นั้น
เนี่ยค่ะพิธีเผาพริกเผาเกลือ

อย่างที่บอกว่าเขาเชื่อกันว่าเผาพริกเผาเกลือแบบนี้
ก็จะทำให้คนที่ก่อเหตุรู้สึกประสำระสายอยู่ไม่เป็นสุข

พริกเนี่ยมันเผ็ดร้อนแล้วเกลือเองเนี่ยมันแห้ง

ถ้ากินเยอะก็ปวดท้องถูกไหมหรือว่าถ้าเป็นแผลอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้ายนะว่าคนร้ายเป็นใครอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับลูกชาย

เชื่อในสิ่งที่ญาติพี่น้องแนะนำเรื่องของเผาพริกเผาเกลือ
เพราะว่าเขาเคยได้ยินจากคนเท่าคนแก่เล่าให้ฟังเหมือนกัน
เป็นพิธีความเชื่อของชาวลาวแล้วก็สืบทอดกันมา
ญาติพี่น้องของเขามีเชื้อสายลาวด้วยนะคะ

ก็เล่าวิธีการประกอบพิธีให้ผู้สื่อข่าวฟัง
แล้วก็ในสอนก็บอกว่าหลังจากทำพิธีเผาพริกเผาเกลือไปเมื่อวาน
ไม่น่าเชื่อนะวันนี้ตำรวจโทรมาเลย
โทรมาแจ้งข่าวเลยว่าคดีนี้มีความคืบหน้าเลยค่ะ

เราก็เอาถาดใส่แล้วก็พี่น้องทุกคนญาติญาติก็มาช่วยกันใส่
ให้จับผู้ร้ายได้นะให้มันร้อนอกร้อนใจให้มันทนไม่ได้
ให้มันมาหาตรงมอบตัวนะอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่มีก็สาบแช่งอะไรอย่างนี้
ก็สบายใจมากขึ้น ก็ดีขึ้น
ก็มีตำรวจโทรบอกเออจวนแล้วนะ
ตอนนี้กำลังรวมข้อมูลอยู่

ทีนี้ลูกชายคนกลางของผู้ตายนะคะในสมสำสมบูรณ์ชัยก็บอกว่า
ว่าจะชี้ชัดตัวคนร้ายได้อย่างชัดเจน
เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุต้องเป็นคนที่รู้ความเป็นอยู่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
รู้ว่าเข้าออกบ้านยังไงผู้เสียชีวิตมีทรัพย์สินอะไรยังไงบ้างนะคะ
เพราะว่ารู้ว่ามีสตังค์อยู่ในกระเป๋าเสื้ออย่างนี้รู้ว่ามีทองเข้าไปหมาก็ไม่เห่า
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกปัจจพลรอดโพทองผู้กำกับการสพทุ่งคอก
ตอนนี้เรียกกลุ่มผู้ต้องสงสัยทั้งสามกลุ่มค่ะ
กลุ่มแรกก็คือคนที่อยู่ในระแวกบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
กลุ่มที่สองคือญาติของผู้เสียชีวิต
กลุ่มที่สามคนงานแถวนั้นนะคะ
กลุ่มนี้ได้มีการเรียกตัวไปตรวจดีเอนเอแล้ว
เบื้องต้นต้องรอผลการตรวจดีเอนเอนะคะ
ว่ามีใครเข้าไปในที่เกิดเหตุบ้าง
รอยเท้าในที่เกิดเหตุเป็นรอยเท้าของใคร
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง
ก็ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ส่วนประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้งอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน

จะเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ